มาแล้ว หก วันนะฮะสำหรับการเปิดใช้บริการรถแท็กซี่หรู
หรือว่าแท็กซี่เบนส์จำได้ไหมฮะแม้ว่าราคาเริ่มต้นเนี่ย
จะ สอง กิโลเมตรแรก ร้อยห้าสิบ บาทใช่ไหม ครับถูกต้องถูกต้อง
แล้วก็กิโลเมตรต่อไปก็จะแพงกว่าแท็กซี่ทั่วไป
แต่เขาบอกว่าโอ้โหตอนนี้มีผู้ใช้บริการมากนะ
จำนวนไม่ต่ำกว่า๑๐๐คนต่อวันแล้วนะฮะ
โดยวันนี้นะครับก็เตรียมนำมาวิ่งให้บริการเพิ่มอีกสิบคันแล้วครับ
นะฮะอีวองกาดนะฮะหน้าตาแบบนี้แหละครับ
หรูหราไฮโซที่บริษัทออไทยแท็กซี่
นายสุเทพบุญงอกผู้จัดการทั่วไปบริษัทออไทยแท็กซี่เปิดเผยนะครับ
ว่าผ่านมาห้าวันแล้วมีผู้โดยสารใช้บริการไม่ต่ำกว่าหนึ่งร้อยคน
ก็แบ่งเป็น ห้าถึงเจ็ด เที่ยววิ่งต่อคันต่อวัน
รายได้ก็ประมาณ สี่พันแปดร้อย บาทถึง ห้าพัน บาทต่อวัน
สำหรับกลุ่มผู้โดยสารที่ใช้บริการ
เป็นกลุ่มผู้โดยสารที่เคยใช้บริการออไทยแท็กซี่เดิมอยู่แล้ว
ส่วนมากให้ไปส่งที่โรงแรมและสนามบิน
ส่วนผู้โดยสารที่โบกมีแถวสุขุมวิทย์นะครับ
ส่วนปัญหาที่พบตอนนี้คือผู้โดยสารบางกลุ่ม
ยังมีความสับสนในการใช้บริการ
โดยบ่นว่าค่าโดยสารแพง
รวมทั้งช่องทางการเข้าถึงบริการ
วิธีการจองล่วงหน้าการเรียกผ่านแอปพลิเคชัน
แล้วก็จุดจอดที่สามารถโบกเรียกรถได้เหมือนแท็กซี่ทั่วไป
ซึ่งพนักงานขับรถก็ได้อธิบายไปบ้างแล้วนะครับ
อกจากนี้ยังติดปัญหาเรื่องจำนวนรถที่มีจำกัด
ทำให้ไม่สามารถบริการให้บริการผู้โดยสารให้ครอบคลุมได้
จดทะเบียนกับกรมการขนส่งทางบก
จากนั้นก็คาดว่าวันที่ เจ็ด มิถุนายนคือวันนี้
และให้บริการครบทั้ง๑๐๐คัน
อย่างเร็วสุดในเดือนสิงหาคม
และอย่างช้าสุดในเดือนพฤศจิกายนปีนี้แหละครับ
แต่ในพื้นที่ต่างจังหวัดยังไม่มีแผนเปิดให้บริการ
กิโลเมตรแรกจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท
กิโลเมตรถัดไปจะอยู่ที่ สิบสองถึงสิบหก บาท
ส่วนกรณีรถติดคิดนาทีละ หก บาทนะครับ